เรื่องนี้ก็เหมือนกันคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองรับไม่ได้
น้องนักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปีถูกคุณครูเอาไม้งามลูกเสือ
ตีจนก้นแตกก้นลายไข้ขึ้นเลยคุณผู้ชม
แม่บอกฉันไม่ยอมฉันจะเอาเรื่องดู
ต้องขออนุญาตเอาภาพนี้มาให้ดูเพราะมันคือบาดแผลจริง
หนักหนักมากคือไม้งามลูกเสือมันคือท่อนใหญ่มากเลยนะ

เรื่องราวถูกเปิดเผยจากผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปี
คุณผู้ชมครับนักเรียนชั้นมสองของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ที่บางคล้าฉะเชิงเศร้าแม่บอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมา
ลูกสาวถูกคุณครูประจำชั้นลงโทษด้วยการเอาไม้งามลูกเสือตีที่ก้นสองข้าง
แล้วถามว่ากี่ครั้งเจ็ดที
ตีไปเจ็ดทีจนเจ็บขนาดนี้มีบาดแผลแตกเลือดไหลออกมา
เธอก็พาลูกไปหาคุณหมอก่อนไปทำแผลที่โรงพยาบาล
แล้วคืนวันเสาร์เนี่ยเมื่อคืนนี้ลูกบอกว่าปวดมากเลยจนเป็นไข้อะคุณ
คือคนน่ะนะโดนตีจนไข้แตกคุณผู้ชมว่างั้นเถอะนะฮะ
ทีนี้เด็กเนี่ยน้องบอกว่าสาเหตุที่ถูกคุณครูทำโทษเพราะเรียนแล้วติดรอ

คุณครูก็เลยทำโทษด้วยการตีแบบนี้
แล้วมีเด็กที่โดนตีแบบนี้ประมาณสิบคน

คำถามคือแค่ติดรอทำไมต้องตีกันขนาดนี้
ซึ่งหลังเกิดเรื่องคุณแม่บอกว่าไม่ไหวนะ
ไม่อยากไปโรงเรียนอีกเลย

คุณครูจะลงโทษเด็กอะไรได้หนักขนาดนี้

เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้กับเด็กคนไหนอีก
แล้วล่าสุดไปแจ้งความแล้วที่สพบางคล้า
ซึ่งตำรวจกำลังรอผลจากโรงพยาบาล
แล้วก็นำไปประกอบสำนวนคดีเอาผิดกับคุณครูคนที่ติ
พ่อกับแม่ยังบอกอีกว่า
ทางผู้บริหารของโรงเรียนติดต่อมา
ขอเยี่ยมเด็กแต่ครอบครัวไม่ให้มา
ปฏิเสธไปก่อนเพราะไม่พร้อมจะคุยด้วย

ตอนนี้กำลังจะทำเรื่องย้ายลูกไปเรียนที่อื่นแล้ว

ผู้บริหารแจ้งว่ายังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์

มีการตั้งคณะกรรมการสอบคุณครูคนนั้นแล้ว
ซึ่งเบื้องต้นครูยอมรับผิด
และยอมรับผลการลงโทษ

รับผิดยอมรับผลการลงโทษ
เรื่องต้นโรงเรียนสั่งพักการสอนคุณครูคนนี้

และโรงเรียนขอรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด

เกิดขึ้นซ้ำรอยอีกแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วตราบาปในใจเด็ก
มันจะแก้ไขอย่างไร เออนะครับ อืม ยุคนี้สมัยนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ เรื่องของการทำโทษที่โรงเรียน มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคุณ ที่แบบว่าจะเหมือนสมัยยุคเราทำโทษกันตอนเนี้ย ทุกอย่างมันอยู่ในโลกออนไลน์ต่างๆสิทธิเสรีภาพของเด็ก มันมากอืม ใช่ครับ เออ อืม ใช่ครับ ใช่ ค่ะ ใช่ มัน กลายเป็นเส้นแบ่งบางๆระหว่างการทำโทษกับการทารุณกรรมเด็กอะ ใช่ไหมคะอืม เออ ใช่แต่ ว่าติดรอคุณก็ให้เขาสอบใหม่หรือทำงาน
ส่งให้มันแก้ไขไปก็ได้นี่เนอะ